ตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับคอยเพิ่มเติมเรื่องของข้อมูลเอกชัยครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ ใครผิดหวยยกมือขึ้น ใครผิดหวยเป็นไรนะครับวันนี้มาดูศึกยอดมวยไทยรัฐครับดูแล้วสบายใจนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดนี่น่าสนใจเลยนะครับเป็นศึกแห่งการไล่ล่าแค้นน้ำเงิน อ่าน้ำเงินเคยชนะมาที่ราชดำเนินครับส่วนมุมแดงบอกว่าวันนั้นที่แพ้แหม เคยชนะมาครับ
ไปแพ้หมดแรงวันนี้มาเต็มที่เต็มถังเกินร้อยแน่นอน
หัวลงน้ำแข็ง ดวลเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน จอมบ้าเลือดสระบุรี รุกไล่ล่า เปิดหน้าดวลหมัด
เขาคือโพดำพอเจริญแพทย์ ครับมวยคู่แรกเปิดหัวของเราวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็ง
ชื่อไม้กิ่งปฐุม อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบเอ็ด เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเก่งกล้าลูกหนองยายเทียมที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินโพดำพอเจริญแพทย์
ชื่อสิริชัยอู่ทรัพย์อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสระบุรี
ชกมาแล้ว สี่สิบแปด ครั้งชนะ สามสิบสาม แพ้
สิบห้า ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนยอดภูหลวงหัวโลงน้ำแข็ง
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ อะมุมแดงก็มี ภูหลวงเกียรตินครชนนะครับอดีตนักมวยชื่อดังมาถอดมงคลให้ครับขณะที่ น้ำเงินเลยครับ ขณะที่แดงนี่มีผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์เจ้าผู้ถอดให้อ้าวติดตามบนเวที คู่แรกเปิดมานี่ใส่เลยท่านผู้ชมครับ
ภูหลวงหัวลงน้ำแข็งแดงนะครับน้ำเงินโพดำพอเจริญแพทย์คู่นี้เป็นไงพี่ปะ ถ้าจะมาว่ากันถึงเรื่องของจังหวะฝีมือมวยแล้วก็ฝ่ายแดงนี่เฉียบขาดนะนี่หัวลงน้ำแข็งนี่ หลานชาย้ โอ้โห เรียบร้อย เลยทีเดียว ทีเดียวเลย ใช่ โอ ไป แล้วไปแล้ว
โอ้โห ไม่ทันระวังนะ
แม่กาวซิเมนจราเข้เขียวยังไม่ทันตั้งตัวเลย

บาทแจกซะแล้วคู่แรกจบเลย

ในการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
แฟนมวยยังไม่ทันเดินเข้าสนามเลยท่านผู้ชม

เตะมาลูกนี้แฟนมวยฮือเลยนะ ทีเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูดิโดนยังไงปั้งเดียว

เข้าเต็มคอเต็มก้านคอเรียบร้อยเลยครับ
สวยสดงดงามเนี่ยดูอีกมุมหนึ่งปั้งเดียวเลยเรียบร้อย
เข้าก้านคอเต็มคอต่อเรียบร้อยโรงเรียนไทยรัฐเลย
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีกต่างหากหลับเลยครับ

นรินทร์ผ่องอีรันอย่างนี้ไม่ต้องเอาค่าตัวยังได้เลยครับกรรมการ